จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้กันหน่อย
เขานำปลาร้ามาแปรรูปแล้วก็ไปขายเพิ่มมูลค่า
ปลาร้าเนี่ยทำเป็นเล่นทำดีส่งออกต่างประเทศได้นะคะคุณ

ไปค่ะไปกันที่บ้านลำพาดนะคะหมู่สี่ตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านที่นี่เขามีแนวคิดเพิ่มมูลค่าสินค้าโดยการนำปลาสดเนี่ยมาแปรรูปให้เป็นปลาร้าถูกไหม
พอเป็นปลาร้าแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะเขาต่อยอดเพิ่มจากการเอาปลาร้าเนี่ยมาทำเป็นน้ำพริกปลาร้าต่อ
แล้วก็ทำเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกด้วย นี่หลากหลายเมนู คือบอก
น้องใบตองก็เคยบอกผมแล้วว่าปลาร้าเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับความสวยของผู้หญิง ถูกต้องหลายๆคนบอกว่า
ทานอะไรแล้วสวยตอบง่ายปลาร้าสิคะ
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าที่นี่เนี่ยนะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำคลองลำกง
ก็คือว่าเป็นแหล่งน้ำที่มันมีความอุดมสมบูรณ์นะคะคุณ
มีปลาหลากหลายชนิดอาศัยอยู่เยอะมาก
ชาวบ้านเขาก็จะนำปลาที่หาได้จากแหล่งน้ำแห่งนี้แหละ
มาประกอบอาหารรับประทานกันในครัวเรือน
หรือไม่ก็นำมาแบ่งขายกันตามชุมชน
ชาวบ้านเขาเลยเกิดแนวคิดอยากจะหาวิธีเพิ่มมูลค่าของสินค้าขึ้นมา
เพราะว่าปลามันเยอะมากเลยในชุมชนแบบนี้
แล้วก็อยากจะใช้ของที่มีอยู่ด้วย
ก็เลยได้แนวคิดในการทำนำเอาปลาสด
แปรรูปมาเป็นปลาร้าอีกทีนึง
แล้วก็ต่อยอดจากการเป็นปลาร้าเนี่ย
คุณทำแบบนี้เพิ่มมาเป็นน้ำพริกปลาร้า
แล้วก็ยังมีน้ำปลาร้าต้มสุกอย่างที่บอกไป
บรรจุพันธุ์ที่มันสวยงามนะคะ
แล้วก็สะอาดสะอ้านส่งขายตามชุมชน
แล้วก็ออกงานแสดงตามสถานที่ต่าง
กลายเป็นสินค้าชื่นชอบของใครหลายคนมาก
เนื่องจากว่าเขาจะมีการคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพเป็นอย่างดี
และที่สำคัญคือสะอาดรสชาติถูกปากอร่อยถูกใจ

หรือว่าจะซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือก็ได้เหมือนกัน
สำหรับปลาที่นำมาแปรรูปเป็นปลาร้าเนี่ยนะคะ
เขาขายในกิโลกรัมละห้าสิบบาท
ส่วนน้ำพริกปลาร้าแบ่งขายเป็นกระปุกค่ะ
กระปุกละสามสิบห้าบาทง่ายสามกระปุกร้อยไปเลย
แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกขายขวดละยี่สิบบาท
หรือถ้าจะซื้อเยอะเป็นโหลหนึ่งโหลสิบสองขวดสองร้อยบาทไปเลยจ้า
นี่ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยน้ำปลาร้าต้มสุกเนี่ยนะบางคนก็ซื้อไปประกอบอาหารต่อได้
จริงไปประกอบอาหารเมนูต่างได้อร่อยมันจะกลมขึ้นนะคะ

ถือว่าเป็นอาชีพที่เสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่ารับไปขายหรือว่าอยากจะได้เป็นของฝากเนี่ยนะคะ
สั่งซื้อได้ที่กลุ่มสัมมาชีพกลุ่มปลาแปรรูปบ้านลำพาดหมู่สี่ตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ศูนย์ หก เจ็ด สี่ สอง ค่ะ

เห็นปลาร้าแบบนี้แล้วมันก็เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอาหารอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะ
ต้องแปรรูปแล้วมาเป็นปลาร้าต้มสุกเอาไปปรุงอาหารประกอบอาหารตำส้มตำอะไรอีกหลากหลายเมนูเลยนะคะ
รวมไปถึงน้ำพริกปลาร้าอย่างนี้บางคนบอกซื้อแค่น้ำพริกอะ
คุณทานกับข้าวสวยร้อนกับไข่ต้มก็อร่อยแล้ว

ใช่ มีความรู้เรื่องปลาร้าเนี่ยเยอะมาก